มาทีไรก็หลงเพราะว่าใหญ่กว้างขวางเหลือเกิน

พวกสมุดจดชีตเวลาเรียนของแต่ละคน
หน้าตาเป็นไงคะน่าเบื่อหรือเปล่า

สิ่งที่มีความสุขที่สุดในการจดโน้ตคือ
สติกเกอร์เอ่ยปากกาสีสีเอ่ยโปสการ์ดเขียนให้เพื่อนห้องนู้น
หรือว่าจะเป็นแบบกระดาษเล็กๆ Post-it เขียนให้รุ่นพี่ห้องนั้นบ้างอะไรบ้างแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากพาทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการหาของกุ๊กกิ๊กน่ารักที่เหมาะกับตัวเองกันหน่อยนะคะ
เราไปหาอะไรดีๆกันดีกว่า ตามมาเลย
ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วก็มีแอร์เย็นๆแล้วนะคะ

เรารุ่นเดียวกันแหละถ้านั่งเรียงกันแบบนี้ก็คืออายุเท่ากัน

คือเจอกันที่เรียนพิเศษเหมือนติวศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เริ่มจากความชอบของพวกเราทั้งสี่คน
เวลามีงาน art market ที่รวบรวมงานของศิลปินอะไรเงี้ย
เราก็แบบชอบไปเดินดูชอบไปเดินซื้อเดินเก็บ
แล้วก็เลยเกิดความคิดที่ว่า เออมันก็คงจะดีเนาะ
ถ้าเราแบบมีร้านที่ทำให้เราแบบไม่ต้องรอแค่งาน art
แล้วแบบสามารถซื้อได้ทุกวันอะไร

เอ้ยเอาเนี่ยสี่คนนี้ดีกว่าหรืออย่างเงี้ย

ก็ที่เจอกันรถไฟฟ้าก็คือกลับสายเดียวกัน

คือตอนนั้นเรียนจบกันพอดีแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนนัดกับเบลอะไปเที่ยวไปไปเมืองนอกด้วยกัน

เบลก็เหมือนแบบมาชวนให้ทำร้านนี้

แบบตอนนั้นคิดว่าสองคนไม่น่าไหว

อืมก็คือถ้าล็อกมาโลก็ต้องมาแหละ

เป็นรูปเป็นร่างแล้วแบบออกมาเป็นธุรกิจ

เป็นพวกคิดอะไรปุ๊บจะ จะจะ จะต้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคือตั้งใจว่าไม่ออนไลน์แน่นอนเพราะว่า ต้องรีบทำ
เราอยากไปเดินซื้อแบบหาที่ที่ซื้อประจำได้

แล้วก็แบบจริงๆแล้วสยามอะคนจะชอบคิดว่า cost มันสูง

เดินเข้าไปได้ไหมล่ะนั่นน่ะ ตอนนั้นเข้าร้านกันสี่คน
ก็คือทุกคนแอบอยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์ก็แบบตัวเล็ก
ตอนแรกเปิดร้านแล้วเป็นไงบ้างคนมาเยอะ
เยอะเหมือนกัน วัน แรก คนมาเยอะ เลยเหรอ
คิดว่าเราน่าจะได้เหมือนฐานลูกค้ามาจากศิลปินที่วาง ขายกับเราด้วยอะค่ะใช่ ใช่
แล้วอยู่คนก็มาแบบตู้มเลยตกใจป่ะ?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

ก็พูดตรงๆว่ายากยากมาก

Partner ของเราว่าแบบเขาพร้อมไหมทำยังไงอะไรเงี้ย
ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องแบบสร้างความมั่นใจให้กับเขาด้วยว่า

ตอนนี้มีสองร้อยคนนะคะ สอง

เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังทิ้งไม่ได้

แต่ในขณะเดียวกันเราก็แบบให้เกียรติเขา
พวกเราทั้งสี่คนได้แบบโดยตรงเลยทันที เฮ้ย

เอาจริงๆ พอเริ่มธุรกิจอายุน้อยแบบเนี้ย
มันมีอุปสรรคอะไรที่รู้สึกว่าแบบ

มันได้ลองผิดลองถูกมันมีเวลาเรียนรู้แล้วมันก็แบบ

เหมือนได้ลองค้นหาตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนแบบคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร้านมันก็เหมือน
เรียนผิดเรียนถูกมากันด้วยกันทั้งหมด

อันนี้เกินความคาดหมายที่เราตั้งใจแต่แรกไหมคะ
เกินความคาดหมายมากจากแบบตอนที่แรกที่บอกว่าร้านแบบเล็ก มาก ยี่สิบ ตารางเมตร จิ๋ว
ก็คือแบบตอนนี้มีสองสาขาหน้าร้านแล้ว
มีศิลปินที่ดูแล สองร้อย กว่าคน
แล้วก็มีแบบลูกค้าฐานลูกค้าที่แบบค่อนข้างมั่นคง
เราก็รู้สึกแบบเกินความคาดหมายไปเยอะเลย
ถ้าเราถามว่ามองว่าคำว่าประสบความสำเร็จของ
ที่แบบว่าเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาสนใจ
งานศิลปะของแบบนักวาดไทยมากขึ้น
ว่าแบบเออเราอยากโตไปพร้อมกับเขา
แล้วก็แบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

จะรู้ว่าแบบวงการเนี้ยมันยากมากกับ
กับการที่จะแบบออกมา communicate กับคนทั่วไปคือ
ก็อยากให้แบบศิลปินในร้านเรา

ยั่งยืนแล้วก็อยู่ไปพร้อมๆ
กับแบบ ชีวิตประจำวันของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย งั้น
เราอยากให้ฝากถึงใครที่รู้สึกว่า

เขาบ้างเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ถ้าในมุมมองเบลคืออยากให้เริ่ม
จากสิ่งที่เราชอบก่อน เพราะว่าเราจะได้อยู่กับมันได้นาน แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้รู้ดีที่สุดด้วย การเริ่มต้นโดยอายุยังน้อยอะจริงๆแล้วมันเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าเสียเปรียบเราก็
คิดว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่เบลบอกว่ามีอะไรที่เราแบบ passionate มากๆกับมัน
ก็อยากให้ลองหาโอกาสลองทำลองลองผิดลองถูก แล้วก็อย่าไปกลัว
ที่จะล้มเหลวเพราะว่ามันมันมันต้องลองเรียนรู้ถึงเราจะรู้ว่าแบบเราจะแก้ปัญหาไปยังไง
ได้อะค่ะ ก็ถ้ามีอะไรที่มั่นใจมากๆกับมันอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองลง
มือทำดูค่ะ จริงๆจะบอกว่า ชื่นชมมากเลยนะ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากอะเออแต่พอฟังน้องๆนั่งคุยแล้วรู้สึกว่าแบบ
เจ๋งว่ะเด็กสมัยนี้เก่งจริงๆ